ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีนะคะตำรวจล่อซื้อยาเสพติด
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยไหวตัวทันก็เลยทำให้ยิงตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
ส่วนสายลับก็เจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งคนนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมคนร้ายนานสามชั่วโมง
ในท้ายที่สุดแล้วคนร้ายก็ยอมมอบตัว
โดยพบประวัติเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่เพิ่งพ้นโทษออกมาด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้จากรายงานค่ะ
นิวนิวนิว
ภูมิกับเฮ้ย เป็นไง ใครจะยิง
ผมอยู่ผมกับบ่อทองเนี่ยผมเพิ่งมาเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันตำรวจมาจากที่อื่นเฮ้ยเคยเจอกันไหม

นี่เป็นนาทีที่ผู้กำกับการสพบทอง
เจรจาให้นายวัฒนยูโชธหรือนิวอายุ สามสิบสี่ ปี

หลังจากยิงดาบตำรวจชินเก่งสิริอายุ สามสิบเก้า ปี

และนายภูวริสแซ่หลีอายุสามสิบหกปี

ล่อซื้อยาเสพติดหน้าห้องเช่า

พร้อมกับหน่วยสวาสตร์กว่า ห้าสิบ นายปิดล้อมห้องเช่า
ตำรวจรู้ว่านายนิวมีอาวุธปืนและมีเสื้อกรอกของตำรวจ

โดยต้องให้ภรรยาในนิวมาช่วยเกลี้ยกล่อมอีกทาง
ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง นายนิวจึงยอมมอบตัว
ก่อนนำตัวคนเจ็บออกมาส่งโรงพยาบาล
แต่ดาบตำรวจชินเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนนายภูวริสบาดเจ็บสาหัส
ก่อนหน้านี้ดาบตำรวจชินให้สายลับล่อซื้อยาเสพติดจากในนิว

ยิงใส่จนดาบตำรวจชินล้มลงหน้าห้อง
และยิงไปในรถตำรวจหลายสิบนัด

ค้นในห้องพบยาบ้า สี่พัน เมตร
และอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก

นำยาบ้าไปละลายน้ำทิ้งลงโถส้วม

ประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุ
เจ้าตัวอ้างว่าต้องยิงเพื่อป้องกันตัว

ถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจคงไม่กล้ายิง
และขอโทษครอบครัวตำรวจที่เสียชีวิต
โทษด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ ถ้าผมเหตุการณ์ตรงนี้ถ้าผมเป็นไปได้ผมจะไม่ทำมันครับ ผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ครับพี่ มันผิดพลาดไปแล้วพี่ ผมขอโทษญาติพี่น้องเขาด้วยครับสิ่งที่ผมทำลงไป ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ ขอโทษ ยกมือไหว้ขอโทษครับ ผมขอโทษกับพวกพี่ๆตำรวจแล้วก็ญาติพี่น้องที่ผมทำลงไปครับ
ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับผมขอโทษด้วยครับ เจ้าหน้าที่เคลื่อนศพของดาบตำรวจชิน
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดชมพูแก้ว
จังหวัดชนบุรีมีการจัดพิธีอย่างสมเกียรติ
โดยพลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แฟนสาวเพื่อนสนิทผู้บังคับบัญชา
และเพื่อนข้าราชการตำรวจนับร้อยคน
เดินทางมาร่วมงานท่ามกลางความโศกเศร้า
ดาบตำรวจราชภูมิสิงธนง
ตำรวจภูทรภาคสองปฏิบัติหน้าที่ขับรถ
พาดับตำรวจชินไปจับคนร้าย
เผยนาทีเกิดเหตุว่าเมื่อตำรวจไปถึง

ขณะดาบตำรวจชินลงจากรถเพื่อแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาใช้ปืนยิงต่อสู้และกระหน่ำยิงจนดาบชินล้มลง
ตัวเองอยู่ในรถไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
เพราะผู้ต้องหากราดยิงใส่ตลอด
ร่วมครึ่งชั่วโมงกว่า ห้าสิบ นัด มีการยิงต่อสู้กัน อ่ามีการต่อสู้กัน แต่ว่า โดน
มุนยิง หาทางหลบอะไรกัน ใช่หลบแล้วก็เหมือนข้างอะ พอยิงเสร็จแล้วข้างข้างเสร็จพอยิงเสร็จก็วิ่ง หลบเข้าไปในห้อง จากวันนั้นต่างคนก็ต่างหลบกัน

ภาพถ่ายของเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย

และดาบตำรวจชินก็พูดเป็นลางว่า

พอทราบข่าวก็ถึงกลับเป็นลมล้มพับ
รับไม่ได้ที่ลูกชายมาด่วนจากไป
เพราะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
เพราะว่าก่อนที่เขาจะไปเขาก็ยังส่งไลน์มาหาผมอยู่
ก็ถือว่าเพื่อนได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเกียรติแล้วครับ
คือผมในฐานะเพื่อนรักกันมาตลอดนะครับ
คานมาตามกันก็ ขอให้เพื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
การที่ตำรวจเสียชีวิตในการเข้าล่อซื้อยาบ้าครั้งนี้
ผู้บังคับบัญชาเสียใจเป็นอย่างมาก

ให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่

ตำรวจต้องทบทวนเรื่องยุทธวิธีในการล่อซื้อยาเสพติด
และการจับกลุ่มคนร้ายทำงานได้อย่างปลอดภัย
กระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยก็ได้มีวิธีการที่รุนแรงนะครับ
ก็ เจ้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมาก
ก็เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องกลับมาทบทวนถึง

หรือว่าเครื่องอุปกรณ์ที่ช่วยคุ้มครองให้เขา
ทำงานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยครับ
ฆ่าเจ้าพนักงานพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
พยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน

และมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน